ไปดูเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะเป็นเรื่องของวัยรุ่นต่างสถาบันกันอีกแล้วค่ะขับรถมามาเจอกันเสร็จแล้วเหมือนกับโอ้โหขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าบ้านคู่อริ สุดท้ายเขาก่อเหตุแบบนี้ยังไงลองดูค่ะ ครับ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมพร้อมกับอาวุธปืน ดึกดึกดื่นดื่นกลางค่ำกลางคืนชาวบ้านชาวช่องเขานอนหลับหมดแล้วนะคะ
แต่วัยรุ่นที่ฉะเชิงเซาเป็นวัยรุ่นต่างสถาบันกันมีเรื่องบาดหมางกันเป็นคู่อริกัน
ก่อนจะมีการชักปืนยิงที่หน้าบ้านเขาแบบนี้
จนกระทั่งกล้องวงจรปิดที่บริเวณหน้าบ้าน
แล้วก็หน้าร้านขายอะไรรถจักรยานยนต์เนี่ยบันทึกภาพไว้ได้อย่างชัดเจน
และเสียงปืนก็ชัดเจนด้วย
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในซอยวัดบางสายตำบลคลองนครเขื่องเขตนะคะ

ได้บันทึกภาพเหตุการณ์ช่วงเวลาสักประมาณห้าทุ่มสี่สิบห้านาที
ของวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา
คุณผู้ชมเห็นในภาพลูกศรสีแดงนั่นคือคนร้าย
คนขี่รถมอเตอร์ไซค์มาวนเวียนหน้าบ้านคู่กรณี
ก่อนจะมีการชักอาวุธปืนออกมาแล้วยิงเข้าไปในบ้านหนึ่งนัดปั้ง
ทำให้คนอยู่ในบ้านเนี่ยเขาตกใจนะคะ
ออกมาดูด้วยความหวาดภาวะต่าง
ทีนี้หลังเกิดเหตุค่ะทางด้านของผู้เสียหายเอง
ก็มีการนำหลักฐานสำคัญชิ้นนี้เลย
หลักฐานวงจรปิดนะคะไปแจ้งความกับตำรวจสภ.เมืองฉะเชิงเทรา
แต่ทีนี้ประเด็นคือแจ้งความผ่านไปแล้วเดือนนึงไง
แต่ยังไม่สามารถจับกลุ่มตัวคนร้ายได้นะคะ
ก็เลยวอนให้ตำรวจเร่งติดตามหน่อย
ทีนี้หลังเกิดเหตุค่ะผู้สื่อข่าวแล้วก็ตำรวจ
ได้มีการสอบถามนายติ๊กวัยสิบหกปี
เป็นนักเรียนช่างสถาบันแห่งหนึ่ง
ซึ่งเป็นน้องชายของเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุนั่นแหละค่ะ
เขาบอกว่าคนก่อเหตุเนี่ยน่าจะเป็นฝีมือเพื่อนเก่า
เพื่อนเก่าเนี่ยนะคะเหมือนกับย้ายไปเรียนคนละที่กันแล้ว
ก็กลายเป็นเพื่อนต่างสถาบันกัน
พอเป็นเพื่อนต่างสถาบันกันก็มีความขัดแย้งกันนะคะ

ทีนี้ตัวนายติ๊กอะค่ะคุณผู้ชมนายติ๊กบอกว่า
เคยย้อนไปดูในสตอรี่ของ เฟซบุ๊ก สตอรี่ของโซเชียล
ของคู่กรณีของกลุ่มเพื่อนพักพวกกลุ่มนั้นแหละ
ปรากฏว่ามีการโพสต์ภาพยืนถือปืนกันด้วย

สถานที่ที่มีการถ่ายภาพรวมยืนถือปืนนี่ก็คืออยู่ในซอยบ้านนั่นแหละค่ะ
ทีนี้เขาบอกว่าต้นสายปลายเหตุเชื่อว่า
น่าจะเป็นเรื่องความขัดแย้งเพราะว่าเรียนคนละที่
ขัดแย้งต่างสถาบันกันไม่พอใจก็เลยมาก่อเหตุแบบนี้

ทางเจ้าของบ้านก็วอนให้ตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีหน่อย

มีลูกเล็กเด็กแดงของเจ้าของบ้านอยู่ในบ้านด้วย

เด็กวัยขวบเศษที่เป็นลูกของเจ้าของบ้านเขาตกใจมากเลยนะ
พอได้ยินเสียงอะไรนิดหน่อยเด็กเขาก็กลัวเลยค่ะ
ก็เลยวอนตำรวจเข้ามาจับกลุ่ม
แล้วก็ตามล่าโจมือดีมาดำเนินคดีหน่อย

เสียงดังทีก็เปิดกล้องดูทีเดินออกมาดูกันทีครับทุกวันเนี่ย
ตั้งแต่เกิดเหตุมาก็นอนไม่ค่อยเป็นสุขเท่าไหร่ครับ
เพราะว่าก็เสียวเหมือนกัน
ก็อยากฝากถึงคนร้ายครับมันไม่ถูกอะไม่ถูกต้องอะ
คุณกล้าทำคุณก็ต้องกล้ารับสิ่งที่คุณกระทำแล้วกัน
เพราะว่าเราก็ทางเราไม่สบายใจนะ
ก็พูดกันผมก็ไม่เท่าไหร่
แต่ส่วนตัวแม่กับภรรยาและลูกนี่ก็ไม่สบายใจมากเลย